คุณผู้ชมคะช่วงหน้าหนาวแบบนี้
เดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งคู่แล้วกันนะที่เขาควงกันไปหวาน
ที่เรียกได้ว่าความหนาวทำอะไรเขาไม่ได้เลย

หนาวกว่าเดิมอีกค่ะถ้าเห็นภาพไปชมค่ะ
ทำเอาบรรดาแฟนคลับทั้งหนุ่มทั้งสาว
เพราะนานๆจะได้เห็นภาพคู่ของนักร้องสาวสายแบ๊ว
กับแฟนหนุ่มคัตโตะลิปตาผ่านโลกโซเชียล
โดยทั้งคู่ได้เกี่ยวก้อยกันไปสัมผัสอากาศเย็นที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งก็ไม่พลาดที่จะแชะภาพคู่สุดหวานมาอวดแฟนคลับ
พร้อมแคปชั่นสุดน่ารักว่าให้ตั้งชื่อรูปกันได้ละกัน
ปลไปยืมตัวพระเอกเกาหลีมานะเนี่ย
ทำเอาเหล่าฟอลลอเวอร์ต่างเข้ามาร่วมตั้งชื่อสุดเก๋ไก่ให้กับภาพของทั้งคู่เป็นจำนวนมาก
อาทิใหญ่ตัวร้ายกับนายแว่นโตหรือจะเป็นนายตัวร้ายกับใหญ่น่ารัก
จากภาพคู่แล้วทริปนี้ฝ่ายชายยังทำหน้าที่เป็นช่างภาพส่วนตัว
คอยกดชัตเตอร์รูปสวยให้ฝ่ายหญิง
ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมอวดชาวเน็ตอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกันกด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชม รายการ ดีๆ แล้ว คุณจะไม่ พลาดชมรายการดีๆ อีก